ไปอุดรธานีคุณผู้ชมครับสะดอกเคราะห์อีกแล้ว
สะดอกเคราะห์คราวนี้โดนไปเกือบสามหมื่นบาทครับ
เป็นเรื่องราวของผู้หญิงนะครับสูงอายุท่านหนึ่งอายุหกสิบสองแล้ว
นี่ครับคุณผู้ชมท่านมาจากจังหวัดตรังนะครับ

แต่ว่าไปแจ้งความกับตำรวจที่สพเมืองอุดรธานีเพราะอะไร
คือจะให้เอาผิดกับแม่ชีเอ แม่ชีเออายุหกสิบ
คนอุดรเนี่ยเธอเล่าบอกว่ายี่สิบหกพฤษภาคมนะครับ
มาปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์นะครับที่เทศบาลนครอุดรธานี
เลื่อมใสไงเลื่อมสายศรัทธาระหว่างปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ
นั่งวิปัสนาใกล้กับแม่ชีเอ แม่ชีเอทักเลย ค่ะ ว่า
คุณคุณมีวิญญาณห้อมล้อมตัวเนี่ยรู้ไหม ที่บ้านคุณก็มีนะ โอ้โฮ
แก้ไม้กรรมเนี่ยสะดอกไม้เคาะเนี่ยสนใจไหมนะครับนะครับ
มีท้าเวสุวรรณนะ มีท้าเวสสุวรรณนะจะทำให้ดวงวิญญาณต่างๆอย่างนี้หายไป อ้อ
ชีเอยังชวนอีกบอกว่านะครับ แล้วถ้ามีอาการเจ็บตามร่างกายไหม
ปวดหัวไหมนะนี่แหละเป็นฝีมือของไอ้พวกวิญญาณพวกนี้
หลงเชื่อครับมันสอดคล้องกันหมดเลย
พฤษภาคมถัดมาจาก ยี่สิบหก สามสี่ วันได้
แม่ชีชวนให้เธอไปทำพิธีมามามาที่บ้านฉันนี่
บ้านฉันมีองค์ท้าเวสสุวรรณแต่ เธอมีสองหมื่นเก้าไหม
โอ้ เธอมีสองหมื่นเก้ามั้ยมันเป็นค่าทำพิธี
อ๋อเหรอนะครับ พอไปทำพิธีก็นะครับ
คือแม่ชีก็ท่องบทสวดอิติปิโสนะวนไปวนมา
พอเสร็จพิธีก็ให้น้ำมนต์กลับมาดื่มที่บ้าน
กระซิบบอกเธอเธอเธอเธอโดนแม่ชีหลอกเปล่า
โอ้โหคราวนี้คุยกันถูกคอ

ฮะ คนที่ทำอาการให้เป็นนั่นคือเขา แล้วเขาต้องการ

ต้องการให้เราปวดหัวคือเขาทำเอง

เพื่อให้แม่ไปรักษา เพื่อให้เขารักษา
พออาบน้ำมนต์อะไรเสร็จเขาก็แก้ให้

คู่กรณีต้องการต้องการสะดอกเคราะห์ไง

ค่าครูมันแพงนะเริ่มต้นสองหมื่นเก้านะ

นะ นะครับก็เธอยืนยันว่า
มีตาทิพย์แม่ชีบอกฉันมีตาทิพย์

กับคู่กรณีเนี่ยนะ

เธอไม่ได้ทำคุณสัยใส่ใครนะ

ก็หาว่าเราหลอกตอนที่เขาป่วย

เพราะคุณใส่มนต์ดำเนี่ยมันจะชอบมีอาการตอนกลางคืน
เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องตื่นมารับ

สวดถอนให้แล้วเขาก็หายทันที
หายทันที เสร็จแล้วก็เคยมีแบบเนี้ย

สุดท้ายแล้วเราอ่าเขาจะขอเงินคืนเราจะ

บอกเอามามาคุยกันนี่สองคนเอามาไกล
มีการทำข้อตกลงคุณผู้ชมคือแม่ชีต้องจ่ายเงินคืน
ผู้เสียหายสองพันก่อนนะแล้วแล้วค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวนัดกันสองกรกฎาคมนะ อ่า สองกรกฎานี้มิถุนาใช่ไหม เดือนหน้า